อีกหนึ่งเรื่องนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาอยู่แถวตลาดสี่มุมเมือง
เขาก็ไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านที่เป็นคุณลุง

ทำให้คุณลุงคนนี้ไม่พอใจหัวร้อน

ถ้าไม่ย้ายออกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย

เขายืนขู่อยู่หน้าบ้านเดี๋ยวจะยิงให้ตาย

อ้างว่าเป็นอดีตหน่วยซิลข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
บอกว่าถ้าเข้ามาที่บ้านเขาเนี่ยนะเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
และยังบอกได้ว่าให้แค่สิ้นเดือนนี้นะ

แล้วออกไปจากพื้นที่เพราะชีวิตจะอยู่ไม่เป็นสุข

เพราะว่าต้องเอามาแสนนึงด้วยไปเปล่าไม่ได้ใช่
ในคลิปเนี่ยบางช่วงบางตอนชายคนนี้พูดพาดพิงว่าเขาเนี่ย
รู้จักกับเก่งการุณนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่
ขณะที่หนุ่มเจ้าของคลิปก็ได้แต่ยืนฟังแล้วครับ
เพราะไม่กล้าออกไปเนื่องจากว่าก็กลัวนี่

โดยที่เขาไม่ได้แบบตอบโต้ไม่ได้ด่าอะไรกลับไป

ล่าสุดหนุ่มเจ้าของบ้านก็โพสต์คลิปอีกหนึ่งคลิป

ซ้ำยังบอกให้หนุ่มคนนี้กราบเท้าด้วยนะ

ทางด้านของนายเชษฐาประสาททอง
อายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เป็นคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็บอกว่าคืออัดอั้นมาก
วันก่อนไปคุยกับคุณลุงเพื่อนบ้านคนนี้
เพราะว่าได้ติดต่อให้กับนายเชษฐาช่วยให้ขายเครื่องปรับอากาศให้หน่อย
เป็นเครื่องปรับอากาศที่บ้านของคุณลุงนะฮะเป็นมือสอง
จนมีญาติของตัวคนเชษฐาเองสนใจ
ก็เลยต่อรองราคากับลุงให้ลุงจากหมื่นสามลดเหลือหมื่นนึงได้ไหม
แต่ลุงไม่ลดไม่ยอมขายราคานี้ทางญาติเองก็บอกอ่างั้นไม่ซื้อแล้วกันไม่เป็นไร
ไม่ซื้อแล้วคุณเชษฐาก็ไปบอกคุณลุงบอกว่าไม่ซื้อแล้วนะ
ญาติบอกว่าไม่เอาลุงแกก็โมโหครับด่าทอสารพัดเรื่อยมา
อันนี้แค่เป็นเหตุจูงใจแค่นี้เองนะ อ๋อคือด่าเรื่อยมาด้วย
เรื่อยมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาล่าสุดลุงก็มาถี่ประตูบ้าน
หลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่าถูกก่อกวนทุกวัน
ตัวเองอยู่กับลูกกับเมียสองคนก็ไม่กล้าทิ้งลูกเมียไปไหน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวตาลุงคนนี้จะมาขู่ฆ่าลูกเมีย
หลังเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความสอนอดอนเมือง
แต่ตำรวจบอกว่าเหตุยังไม่เกิดทำอะไรไม่ได้
ได้แค่ลงบันทึกประจำวันนะครับ
ขณะที่ชายที่บอกว่าเป็นคุณลุงที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ออกมาจากบ้านเดินโวยวายรอบ

บอกว่าคลิปที่ออกไปเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยมันตัดต่อ

แล้วก็พยายามบอกทีมข่าวเราทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาคุณลุงนะ

ปัญหากับเพื่อนบ้านยืนยันไม่มีวันเจรจา
ถ้าอยากจบต้องเอาเงินไปจ่ายเขาหนึ่งแสน
ฮะอันนี้ฮะ

ก็ปัญหากันก็เถียงกันเนี่ยทะเลาะกันนี่แหละ

ซึ่งตลอดการพูดคุยกับทีมข่าวสังเกตว่า
ชายคนนี้พูดจาวกไปวนมา

เป็นในหน้ารับเหมาก่อสร้างเป็นโปรแกรมเมอร์

ลุงอาจจะมีความผิดปกติ

เป็นเรื่องของความผิดทางจิตหรือเปล่า

เพราะว่าก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ

ใครที่เป็นญาติก็มาตรวจสอบกันหน่อยนะแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ